อยู่ที่เรื่องของอุบัติเหตุคุณผู้ชมครับ
ผู้หญิงคนหนึ่งก็อายุเยอะแล้วครับคุณป้า
ท่านก็วิ่งข้ามถนนจะไปซื้อของสุดท้ายรถบรรทุกมาสิฮะ
ชนเต็มแรงคุณป้าแกเสียชีวิตคาที่เลย
ด้วยความที่มันกลางคืนเนอะมันก็จะมืดหน่อย
เหตุการณ์เกิดขึ้นนะฮะก็สามทุ่มเมื่อวานครับ
หกล้อไปชนคนบนถนนสายครองแม่ลายครองลาน
ที่กำแพงเพชรเป็นรถบรรทุกหกล้อ
สีน้ำเงินทะเบียนกาญจนบุรีแล้วก็บรรทุกผักกาดมานะฮะ
เต็มคันเลยแล้วก็มีทางด้านของนายไพมร้ออายุสี่สิบห้าปีเป็นคนขับครับ
ไปตรวจสอบคุณผู้ชมด้านล้อดูสิเนี่ยผู้เสียชีวิตคาอยู่ที่ล้อแบบนี้
นะฮะคือคุณมะลิสกุลพันธ์อายุหกสิบแปดปีแล้วถูกล้อทับอยู่ด้านหน้า
ศีรษะเป็นแผลขนาดใหญ่แล้วก็ตามร่างกายก็มีแผลเต็มไปหมดแล้วก็เลือดไหลนองเต็มพื้นเพราะว่าอะไร
แกถูกลากไปประมาณสักหนึ่งร้อยเมตรจากจุดที่ชนนะฮะส่วนคนขับรถหกล้อ
นะฮะขณะที่เขาเขาบอกว่าเขาขับรถมาไปรับผักมาจากตากจะไปส่งที่สี่มุมเมืองในกรุงเทพ
คุณผู้ชมดิลากไปเนี่ยเป็นร้อยเมตรแล้วเลือดแบบเป็นทางยาวแบบเนี้ย
หลังจากเกิดเหตุสามีผู้ตายอายุเจ็ดสิบปี
ชื่อว่าคุณวิเชียนบอกว่าจริงแล้วภรรยาผมปกติจะเดินข้ามฝั่งไปซื้อของที่ร้านฝั่งตรงข้ามเป็นประจำ
วันที่เกิดเหตุคือเมื่อวานเนี่ย ภรรยาเขานั่งดื่มอยู่อยู่ภรรยาก็วิ่งข้ามไปเลย
คือต้องยอมรับว่าเพิ่งจะดื่มเพราะว่าสงการเนอะ
ก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นไปฟังเสียงสามีของผู้ตายครับ ไงครับเล่าให้ฟังครับ นั่งกินเหล้าอยู่ อันนี้เราเรียกให้กลับบ้าน
สุดท้ายคนขับรถก็ต้องถูกนำตัวไปดำเนินคดีแต่ว่าเราขอฝากเตือนนะ
อันนี้ไม่ทราบว่ามีการดื่มไป
เยอะขนาดไหนนะฮะจะข้ามถนนก็ต้องระวังดูซ้ายดูขวา
เพราะว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยยังใส่เสื้อลายดอกอยู่เลย
เพราะว่าก็ฉลองสงกรานอยู่กับครอบครัวด้วยนะ
อันนี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ